ในอนาคตเราจะเห็นคนไทยเป็น
มิสแกรนด์ระดับโลกใช่ไหม ใช่ครับสักวันหนึ่ง

มันต้องได้สิคนไทยคิดว่าพี่ณวัฒน์มีอำนาจขนาดนั้น
ผมว่าน้อง happy กับรองหนึ่งนะเพราะว่าคนที่ได้ต้องยอมรับว่าเขาก็สวยพิฆาตจริง
อิซาเบล่ามินี แล้วก็เป็นคนลาตินที่พูดโปรตุเกส Spanish และอังกฤษได้ดี อ่าใช่

วันนี้เขาว่ากันว่าอิงฟ้ามีค่าตัวมหาศาลนะครับพี่ณวัฒน์ตั้งแต่วันที่ได้ ตำแหน่ง เยอะครับ
จนวันนี้ผมไม่รู้มูลค่าของอิงฟ้าตามตลาดเนี่ยในมุมมองของหลัง
เอา ที่ทำ สัญญา ดีกว่าไหมฮะเพราะว่าเราอยู่ในหลักทรัพย์ บ้านเนี่ยมัน มา สักเท่าไหร่
อิงฟ้ามหาชน เอ่อไม่รวมไม่รวมค่าไม่รวมรายรับส่วนตัวที่น้องได้เช่นวันอำลาตำแหน่งน้องก็ได้ประมาณสอง ล้านเป็นเงินสด สองล้าน
แล้วก็น้องวันเกิดก็น้องแบบเยอะล้านมาก คือไม่นับไอ้พวกนี้นะ ไม่ นับของขวัญของชำร่วยที่แจกกันแหลกทั้งวันทั้งคืนอืม อ่า อ่าอ่า
เฉพาะงานที่เซ็นสัญญาคอนแทคน้องน่าจะอยู่ที่
จริงผมตั้งเป้าไว้ร้อยล้าน
น้องน่าจะอยู่ที่แปดสิบล้านแล้วหนึ่งปี

โอ้โหพี่ณวัฒน์ภูมิใจไหม?
เวลาเราปั้นเด็กคนหนึ่งนะครับจากนักร้อง
มันอยู่ที่ทั้งสองฝ่าย

ตัวเด็กเองก็ต้องมีอาวุธติดมือมาให้เราเล่น

ในทุกรูปแบบที่จะเซตขึ้นมาแล้ว

วันแรกผมจำได้เลยอิงฟ้าตอนที่ประกวดนะครับ
เสน่ห์เขาประมาณหนึ่งพอมาอยู่พี่ณวัฒน์นี่มันแบบ

ใช้ชีวิตผ่านมาค่อนข้างนานนะ

น้องเซ็นสัญญากับบริษัทเพลงมาสิบปี

แต่น้องเพิ่งจะแบบปีเดียวนะฮะ

ข้อกำหนดสำหรับซูเปอร์สตาร์ในในค่ายของพี่ณวัฒน์ต้องมีอะไร

อิงฟ้าก็ได้คุยกันนิดนึงเพราะไม่อยากให้น้องเสียโอกาส
คือถามด้วยความเต็มใจแล้วก็อยากสอนน้องว่าเออ
ช่วงนี้คือมันก็มีข่าววุ่นๆออกมานิดๆหน่อยๆ

ก็ต้องบอกว่าถ้าน้องโฟกัสอยากได้สัก

คนเรามันมีอยู่สุภาษิตนึง

แต่ว่าโอเคคุยกันจุ๊กจิ๊กอะไรคงได้แหละ

คิดกันง่ายๆว่าถ้ามูลค่าการตลาดอิงฟ้าหนึ่งปีมีแปดสิบล้าน
อุ้มนี่ผมก็ อาจจะไม่เท่าอิงฟ้านะ
เพราะเราต้องเข้าใจว่าอิงฟ้าทำได้หลายสิ่ง
แต่อุ้มเนี่ยผมก็มั่นใจว่าหนึ่งปีผมจะต้องจัดการให้ได้ห้าสิบล้าน
กันต่อ